วัดขอนแก่นก่อนเกือบเกือบเกิดเหตุ
หนุ่มคนหนึ่งหนุ่มขอนแก่นหายจากบ้านสองวันสองคืนฮะ
มารู้ตัวอีกทีคือไปอยู่ที่แท้งน้ำสองพัน ลิตรแล้วไปหลุดอยู่ข้างล่างเลยฮะค่ะ
เหตุการณ์นี้อย่าเพิ่งถามนะว่าลงไปได้ยังไงช่วยเขาก่อน
ช่วยเขาออกมาจากถัง สองพัน ลิตรก่อนถังใส่น้ำฮะ
ลิตใหญ่ขนาดไหนถ้าเรายืนปีนออกมาไม่ได้ มันสูงใหญ่มากจริงๆ อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามให้การช่วยเหลือนรงศักดิ์นิเวศสุขติอายุสี่สิบเอ็ดปี
เห็นแค่มือโผล่ขึ้นมามือโผล่ขึ้นมาเอาตัวเองขึ้นมาไม่ได้
เพราะถังมีความสูงมากเหลือเกินจริงนะ
และสุดท้ายกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถเอาตัวออกมาได้ใช้เวลานานพอสมควร
นี่คือถังสองพันลิตรอยู่ในวัดป่าบ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นฮะ
ออกมาข้างบนไม่ได้ต้องมายกมาข้างล่างฮะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าตัดตูดเนาะ
ตัดก้นถังตัดก้นถังเพื่อให้นายนโรงศักดิ์เนี่ยได้ออกมาจากด้านหลัง
เพราะว่าด้านหน้าหนึ่งมันสูงสองมันเล็กสามคุณนรงศักดิ์ไม่มีแรงแล้ว
และตัวคุณนรงศักดิ์ทำไมขาวขนาดนี้ไม่ได้ขาวฮะเป็นคนผิวปกติ
แต่อยู่ในนั้นสองวันสองคืนข้าวปลาไม่ได้กินผิวหนังมันซีด
คือถ้าอยู่ต่อไปรับรองว่านับถอยหลังเข้าสู่วันตายอย่างแน่นอน
สุดท้ายแล้วสามารถช่วยเหลือออกมาได้นะครับตัวคุณณรงค์ศักดิ์ที่ตัวซีดเผือกเนี่ยบอกสาเหตุสาเหตุที่ตกลงไป คือ
บอกสาเหตุแล้วยังงงงงงคืออะไรกุญแจมันตกลงไป
แล้วกุญแจพี่ไปตกตรงนั้นได้ไง ไม่มีคำอธิบายตรงนี้เออ
สักครึ่งแข้งเห็นจะได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอพยายามจะเฉง้อชะโงกดูว่า
กุญแจอยู่ตรงไหนของถังสองพันลิตรสุดท้ายมันลื่นฮะ
ลื่นกระแทกลงไปและตะโกนเรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน
ปีนออกมาเองก็ไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรงจนกระทั่งสองวันผ่านไป
มีคนมาเห็นพอดีเหตุการณ์นี้ถือว่าเคราะห์ดีมากฮะ
เกือบจะกลายเป็นผีในถัง สองพัน ลิตรแล้วเอาตัวเองออกมาได้อย่างปลอดภัยฮะ